มาดูคุณครูในจังหวัดสมุทรสาครร้องสื่อเลยนะครับ
บอกว่าตอนนี้ถูกคุกคามชีวิตนะครับจากเหตุอะไรนั้นเดี๋ยวเล่าให้คุณผู้ชมฟังเลยนะฮะ
โดยนางทองหล่อกุนาสนแม่ครัวที่ทำกับข้าวให้กับเด็กนักเรียน
โรงเรียนบ้านคลองสำโรงตำบลสวนส้มอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาคร
ชี้จุดที่คนร้ายเข้าไปข่มขู่
โดยบอกว่ามีคนขี่รถจักรยานยนต์ไม่ทราบยี่ห้อสีน้ำเงิน
จำทะเบียนได้เป็นเลขเก้าหกหก
คนซ้อนท้ายรูปร่างผอมสูงใส่เสื้อแขนยาวสีชมพูมีลาย
หมวกแก๊ปสีขาวลงมาจากรถจักรยานยนต์
แล้วก็ตรงเข้ามาที่ตัวเอง
ถามถึงครูคนหนึ่งว่าครูคนนี้อยู่ที่ไหน
แม่ครัวก็ถามว่าแล้วมีธุระอะไรกับคุณครูหรือเปล่า
จากนั้นคนร้ายใช้มือขวาซุกที่เอวในลักษณะเหมือนว่า
ฉันมีปืนมีปืนนะนะครับแล้วก็มือซ้ายชี้ไปที่แม่ครัว
บอกว่ามายุ่งนักจะอยู่ไม่เป็นสุข
จากนั้นคนร้ายก็ได้ขึ้นรถจักรยานยนต์ที่มีเพื่อน
ซึ่งใส่เสื้อยืดสีดำหมวกสวมหมวกนิรภัยแล้วก็ติดเครื่องรออยู่

บอกว่าหลังจากนั้นเขาก็ขี่หนีออกไปจากโรงเรียนนะฮะ
เจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบกล้องวงจรปิดบริเวณโรงเรียนแล้ว

ด้านครูที่ถูกถามถึงที่คนร้ายมาถามถึง

แต่สาเหตุคาดว่าเมื่อวันที่ สิบสี่ มีนาคมที่ผ่านมา
ทางโรงเรียนมีการประเมินครูจ้างสอนจำนวน สาม อัตรา
ซึ่งครูที่คนร้ายไปถามหาเป็นครูที่ร่วมประเมินด้วย
และครูได้ยกเลิกจ้างครูหนึ่งคน

สาเหตุนี้หรือเปล่าสาเหตุการยกเลิกจ้างครูหรือเปล่า

แต่ครูก็อธิบายให้ฟังว่าสาเหตุที่ยกเลิกจ้าง
จากโรงเรียนจับได้ว่ามีการทุจริตขโมยนมโรงเรียนไปขาย

จากนั้นก็ได้มีชายชะกันสองคนเข้ามาขู่ถึงในโรงเรียนแบบนี้
คุณครูเองแล้วก็แม่ครัวเองก็ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่
เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะครับ